เรามาที่ข่าวนี้กันก่อนนะฮะแม่

คิดว่าวัยรุ่นชายอีกคนมาหยามมาแย่งแฟน
ดังนั้นจึงไปจอดรถดักหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นชายคนนี้
จากนั้นนะฮะคนหนึ่งเอาขวดฟาดหัวเขา

ส่วนอีกคนไปกระทืบเขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายกำแพงเพชรพรานกระต่าย
บ้านคลองห้วยทรายที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ตำรวจสพเมืองกำแพงเพชรครับเข้าตรวจสอบศพของนายสุริยา
อายุเท่าไหร่รู้ไหมฮะสิบห้าปีเท่านั้นเอง
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตครับในสภาพนอนจมกองเลือด
จากการชนะสูตรเบื้องต้นพบแผลที่หัวถูกฟันจนกระโหลกแตก
มือขวานิ้วกลางและนิ้วนางถูกฟันจนขาดนะครับ
สอบถามนางสาวดนยาอายุสิบหกปีซึ่งเป็นแฟนของผู้ตาย
เปิดเผยว่าเธอกับแฟนแล้วก็เพื่อนขี่รถเล่นกันตามกันมาสามคัน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายอัธพลหรือว่านายไนท์อายุแค่สิบเจ็ดปี
แล้วก็เพื่อนอีกสองคนวิ่งออกมาจากข้างทางแล้วฮะ

จากนั้นนะคุณคนหนึ่งใช้ขวดตีเข้าไปที่หัวเขา
อีกคนนึงใช้มีดนะฮะแล้วก็อีกคนนึงไปกระทืบเขา
จนนายสุริยาอายุแค่สิบห้าปีเสียชีวิตนะครับ
และทีนี้ยังมีการทำร้ายคนอื่นด้วย
แต่กลุ่มผู้เสียหายกำลังโทรแจ้งตำรวจ

และฝั่งนั้นเขาก็เลยพากันหลบหนีไปนะครับ
ทีนี้ตำรวจเข้าตรวจสอบบ้านของนายไนท์

เพราะว่าเป็นมีดที่มีคราบเลือดติดอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานสำคัญ
เบื้องต้นทราบว่านายไนท์ผู้ก่อเหตุนะฮะ
เป็นแฟนกับนางสาวอนิตยาหรือว่าฟิลส์

กลุ่มผู้ตายกำลังขี่รถ
จะไปหาแฟนใหม่ของนางสาวนิวส์

แล้วคิดว่าผู้ตายที่ขี่รถนำหน้า

แต่ว่ามีผู้หญิงผู้หญิงเขาขี่กันอยู่ข้างหลังใช่ไหม ค่ะ
ผู้ก่อเหตุนึกว่าผู้ตายเป็นแฟนใหม่ของนางสาวฟิล

แล้วก็ทำให้ผู้ตายนั้นเสียชีวิตนะครับ

ได้ประสานญาติขอให้พาเข้ามอบตัวกับตำรวจนะครับ

ก็คือนายไนท์แล้วก็นายพานุวัฒน

ส่วนอีกคนชื่อนายบาสยังหลบหนีอยู่นะครับ

ให้การรับสาภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
สาเหตุเพราะว่าเข้าใจผิดแล้วก็หึงหวงครับ
ช่วงเกิดเหตุพวกเขามาดักรอ
ดักรอนางสาวฟิลซึ่งเป็นแฟนของนายไนท์

เมื่อเห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ผ่านมาสองคัน
คันแรกผู้ตายขับขี่มาคนเดียว
ส่วนนางสาวฟิลส์นั่งซ้อนท้ายรถ
คันที่นางสาวโดรยาแฟนผู้ตายเป็นคนขับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงเขาก็นั่งขี่นั่งซ้อนกันนะครับ
ทีนี้ครับผู้ก่อเหตุเข้าใจ
เข้าใจว่าคนตายเป็นกิ๊กใหม่
ก็เลยวิ่งออกมายืนขวางถนน
โดยนายฟิลเป็นคนลงมือใช้ขวดตีก่อน
จนผู้ตายเนี่ยล้มลงนะตอนนั้นยังบาดเจ็บอยู่นะฮะส่วน
นายบาทวิ่งเข้าไปกระทืบซ้ำอีกคุณ
นายไนท์บอกว่าเพื่อนเจ็บแค้นแทนตนที่มาช่วย
ค่ะ เจ็บแค้นแทนตนฮะก็เลยมาช่วยนะฮะมาช่วยกันรุม
แล้วก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต
คือเหตุนี้ตัวละครเยอะคุณ ต้องไล่เลี่ยงให้ดีนะฮะ ใช่
แต่ว่าแน่นอนเรื่องความหึงหวงเลิกกันไปแล้วแล้วก็มาหึงหวง
คิดว่าผู้ตายเป็นคนที่มาติดพันธุ
ซึ่งจริงแล้วผู้ตายเนี่ยโอ้โหเขามีแฟนของเขาอยู่แล้ว
เออนะครับล่าสุดนะฮะร่างของนายสุริยาผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถูกนำมาเก็บที่อาคารโรงเก็บศพของโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะครับ
เพื่อรอแพทย์เดินทางมาชนะสูตรอีกครั้งหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะครับ
ส่วนทางญาติญาติยังไม่ได้ติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
เนื่องจากคาดว่ายังอยู่ระหว่างการเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นแต่มาเสียชีวิตที่กำแพงเพชรนะครับ